คุณผู้ชมฮะเรานำเสนอความคืบหน้ากรณีของนายเมธา
หรือว่าเจ้าของดารุมะซูชิไปตั้งแต่ต้นรายการแล้ว อัปเดตความคืบหน้า
คุณผู้ชมได้ทราบหน่อยเพราะวันนี้ตำรวจพาตัวไปฝากขังนะฮะ
ตอนที่พาตัวไปเขาไม่ได้พูดอะไรเลย
แต่สื่อมวลชนพยายามที่จะซักถามหลายคำถาม
โทษอะไรกับทางผู้เสียหายไหม เราเตรียม ก็อยากจะ จะพูดอะไรไหมครับพี่ รถรถ
นี่นะฮะก็ไปฝากขังนะคุณนะ
ก็แน่นอนฮะทางด้านของผู้บังคับการปรับปรามการกระทำความผิด

ว่านายเมธาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เพราะว่ามีสามข้อหาที่เขาโดนตั้งเอาไว้นะฮะ
แต่ว่าคดีนี้มีผู้เสียหายจำนวนมาก

ว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่

ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของนายเมธา
ว่ามีการยักย้ายถ่ายเทไปที่ไหนหรือไม่
เพื่อหาเข้าสู่กระบวนการเพื่อหาทางเข้าสู่กระบวนการยึดทรัพย์นะฮะ
นำเงินมาคืนให้กับผู้เสียหายต่อไป